มีคนสวยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนสวยที่เตรียมสละโสดด้วยนะคะ
จากเรื่องงานแต่งที่ต้องตระเตรียมกันแล้วอีกสิ่งหนึ่งนะที่ว่าที่เจ้าสาวต้องเตรียมเลยก็คือ
เรือนหอค่ะคุณผู้ชมค่ะเออเขาต้องไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในเรือนหอนะจ๊ะ
วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปส่องเรือนหอของวัดที่เจ้าสาวคนสวยกันหน่อย
ทั้งสาวคิมเบอร์รี่แล้วก็แพตตี้มาเริ่มกันที่คิมเบอร์รี่กันก่อนเลยค่ะ
ว่าที่เจ้าสาวคนสวยของหมากปรินแหมคู่นี้เนี่ยอาจจะยังไม่ confirm เรื่องเลิกงานแต่งว่าจะเป็นเมื่อไหร่ดี
แต่เรื่องความพร้อมเรื่องการเตรียมงานแต่งเนี่ยมีอยู่ในหัวทุกอย่างแล้วนะคะคุณผู้ชม
แถมงานนี้นะหนุ่มหมากเองยังเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่าตามใจเลยตามใจว่าที่ภรรยาทุกอย่างเลย
แต่ที่ไม่ต้องรอทั้งคู่เฉลยเลยก็คืออะไรรู้ไหมจ๊ะเรือนหอของทั้งคู่จ้ะ
ที่ล่าสุดเนี่ยสาวคิมเขาปล่อยภาพออกมาให้เหล่า เอฟ ซี อย่างเราเราได้เห็นกันแล้ว
งานนี้บอกเลยว่าโอ้โหยิ่งใหญ่แน่นอนดูสิดูโครงสร้างบ้านเขาก่อน
ก็สมกับเป็นเรือนหอของวาดที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เป็นพระเอกนางเอกสุดฮอตอะเนาะ
เชื่อได้เลยว่าเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่สวยยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน
อะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะคู่ว่าที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวป้ายแดง
ขอกันแต่งปุ๊บก็พร้อมแต่งปั๊บทันทีเลยนะคะ

เตรียมที่จะแต่งในวันที่สอง
เดือนพฤศจิกายนอีกไม่กี่วันแล้วคุณ
เรื่องงานแต่งเนี่ยเชื่อว่าตอนนี้น่าจะพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
และแน่นอนเห็นคู่นี้วุ่นกับงานแต่ง
ให้ได้ดูผ่านช่องยูทูปด้วย
เขาไม่ปล่อยให้รอนานเอาไปดูกันหน่อยค่ะ
เพราะ ว่าเราจะเปิดบ้านค่ะ ทำไมอะ
อยู่บางนาหรืออยู่สายไหม
หนูก็ชินถิ่นหนูไง หนูก็อยากอืมคือบ้านน้องอยู่

ที่จอดรถของเรานะครับไซส์ขนาดนี้จอดได้ทั้งหมดสามคัน

อยากได้เป็นแบบรถตู้เล็กไม่รู้เขาจะไปทำไมนะฮะ

ซึ่งเตียงตอนนี้กำลังถกเถียงกันอยู่ว่า

ครับเวลาแบบว่ากลิ้งตอนนงตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ

เราจะได้ห่างๆกันบ้างในบางจัง

ปุ๊บ แล้วก็มานอนข้างหนูอยู่ดี

โอ้ยอะไรขนาดนั้นน่ะ
จ็ดฟุตก็พลิกมาหากันได้อยู่ดีแหม
ความใหญ่ของเตียงไม่เป็นอุปสรรคความสวีทเนาะ
นี่ก็เป็นแค่โครงสร้างที่ยังไม่เสร็จนะคุณผู้ชม
เห็นแล้วก็อดชมไม่ได้ว่าสวยจริง
แล้วก็น่าจะเป็นสไตล์ที่ทั้งคู่ชอบนะคะ
ซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการมาเผยโฉมให้ได้ดูโครงสร้างบ้านเป็นครั้งแรก
และแบบบ้านจำลองให้แบบให้ดูเป็นน้ำจิ้มอะเนาะ
เรือนหอหลังนี้พอเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย
ต้องเป็นบ้านที่ สวยแล้วก็ อบอุ่น แน ๆนะ คุณผู้ชม นะ มีต้นจันทร์อยู่นี่ตรงนี้ มีมี่ รู นิดนึงก็เป็นต้น

ดูสิ

หวังว่าจะมีหลานมาให้เล่นเร็วนะจ๊ะ